เชิญต่อที่หน้าจอทีวีถ้าไม่ดูข่าวนี้จะกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงไม่อร่อยฮะ

ฉีกกฎกติกาในการทำคอนเทนต์ของโลกออนไลน์
อยู่ดีๆ แกมาเนี่ยไปไปมาคนดูแกเนี่ยห้าสิบเอ็ดล้านฮะ
So boleh sadar jo, jang pura-pura pongo. So boleh sadar jo, jang pura-pura pongo. So boleh sadar jo. ฮะ ทำไมเพแค่นี้ มีแค่นี้ จ้า คลิปมีแค่นี้ กระดกตาสองครั้งเนี่ย นะ
นี่คือคอนเทนต์ของลุงแองจันตัน ลุงแองจันตันไม่ใช่ชาวไทย ไม่ต้องเหนื่อยเลย
แต่เป็นชาวเวียดนามหน้าที่ของแกคือมามองกล้อง แล้วปิดคลิปไป
คนดูห้าสิบเอ็ดล้าน ไอ้ตาบ้า ไม่ลงทุนเลยเหรอคะ?
ฉันกินโชว์เนี่ยคนดูสามสิบคน ลุงแองมองกล้องเฉย
คนดู ห้าสิบเอ็ด ล้าน คนตามแกมาเกือบล้านคนฮะ
ลุงแองจันตันหรืออังเคิลแองจะดังสุดๆ
และคนดังในชาวเวียดนามทำตามแกว่ะ ก็คือมองกล้องแล้วทำหน้านิ่งๆ
อืม แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอแค่นี้ก็ได้แล้วคนมันจะดังอะ
เหมือนเสียชัดอะคนมันจะดังมันก็ต้องดังเฮ้ยลุงแองเหรอ
คนตกใจลุงแองที่เรามองในคลิปดูเหมือนแกจะมีอายุพอสมควร
พอมาเจอลุงแองตัวจริงเสียงจริงไม่แค่หนุ่มอะ
นี่ดูเสื้อเขียนไหมดูเหมือนแกก็อายุเยอะอยู่
แต่พอเจอตัวจริงลุงแองหนุ่มมาก และตอนนี้กลายเป็นไวรัลที่ดังมาก ๆ ในเวียดนามฮะ
นี่คือลุงแองจันตัน เน็ตไอดอลดาวดวงใหม่ของ ติ๊กต็อก
ไม่ต้องทำอย่าใช้คำว่าหอกเลยไม่ต้องทำอะไรแหละ
มองกล้องธรรมดาคนแห่มาดู ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
ค่ะพี่ทำบ้างสิคะ

ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาอย่าโกรธ
ทำไมฮะ เออ จะนอนทำทั้งวันเลย
เดี๋ยวทำ ห้าสิบเอ็ดล้านรอได้เลย

สุดยอดสุดยอดไม่ต้องเหนื่อยเลยอะนะคะ